คุณผู้ชมฮะเวลาไปทานข้าวที่ไหนแล้วคุณรู้สึกไม่อิ่มบ้างไหม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาไปเจอกับร้านข้าวมันไก่
ที่บางทีบางที ให้ไก่มานิดเดียว บางๆเหมือนเหมือนเพียงแค่ลมผ่านมันก็ปลิว

เพราะฉะนั้นคุณไปเจอกับร้านนี้ดีกว่า
ข้าวมันไก่แบบไก่ถาดนะครับ

นี่ไปกันที่ร้านนี้เลยนะครับ
ร้านข้าวมันไก่วัดหลวงราชาวาส
ถนนนรงวิถีตำบลอุทัยใหม่อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี
ไปร้านนี้บอกเลยนะนักเรียนเพียบ
เขาบอกว่าเป็นร้านขวัญใจนักเรียน
คือนักเรียนเขามารับประทานอาหารเช้า

เพราะว่าร้านตั้งอยู่หน้าโรงเรียนวัดหลวงราชาวาส
แล้วขายดีจริงนี่ดูไก่เขาเป็นชิ้น

ชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่ไม่ต้องไม่ต้องตีแบน

แล้วนี่ช่วงนี้โควิดมันระบาดใช่ไหม

เจนุกเจ้าของร้านเขาก็เลยได้คิดกลยุทธ์ในการขาย
ก็คือเมนูข้าวมันถาด
ถาดมันมีข้าวมันสี่ถ้วย

แล้วก็มีไก่ต้มไก่ทอดหมูกรอบกุญเชียงหมูแดง

เสิร์ฟมาพร้อมอะไรน้ำซุปน้ำจิ้ม
แน่นเลยอะน้ำจิ้มก็เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ครับคือผมชอบจริงเห็นแล้วอยากกินอยากทาน
โดยเฉพาะกระเพราถาดเห็นแล้วอยากลองดูนะ
บอกเลยนะทั้งหมดทั้งมวลที่วางให้ได้ดูเนี่ยฮิตมาก

ถาดละร้อย ถาดละร้อย
ถาดละร้อยแล้วดูสิคะ
บ้านไหนเด็กเยอะลูกเยอะ พามากิน
ถาดละร้อยคุ้มมาก

เอาง่ายสองคนสามคนขึ้นไปกินได้หมดนะครับ
บอกเลยใครที่มาที่จังหวัดอุทัยธานีลองมาแวะร้านนี้ไหม
ข้าวมันไก่หน้าวัดหลวงแห่งนี้นะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งร้านในตำนานแห่งความอร่อยที่ขายมานานนะถึงยี่สิบปี
ขายมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่จนมาถึงรุ่นลูกก็คือเจนุกนั่นแหละครับ
สนใจก็ไปกันได้
เอางี้เผื่อใคร ไปไม่ถูก ขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ไว้ให้แล้วกัน ค่ะ
เอาบอกสักเบอร์หนึ่งเผื่อใครดูแล้วมองไม่เห็น
ก็คือชื่อว่าร้านข้าวมันไก่วัดหลวงจังหวัดอุทัยธานี
เปิดบริการตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงบ่ายโมงก็คือสิบสามนาฬิกานะจ๊ะ
คือเราเห็นร้านที่เขาขายเยอะในช่วงเวลาแบบนี้
ผมเนี่ยนะอยากจะโปรโมทให้คนไปทานกันเพราะมันช่วยกันได้เยอะ
เซฟสตุ้งเซฟสตางค์ถาดเดียวทานกันได้ทั้งครอบครัวครับ

จริงแล้วช่วงนี้ก็ต้องเป็นกำลังใจให้สำหรับหลายอาชีพด้วย
ร้านอาหารร้านอาหารเองด้วยคุณผู้ชมสู้นะคะคุณผู้ชมค่ะ